ไปต่อกันที่เหตุการณ์อุกอาจ
แล้วก็เป็นเรื่องสลดที่เกิดขึ้นที่สุราธานีนะคะ

ระดมกำลังไล่ล่านะคะดาบตำรวจ
ที่พาพวกบุกบ้านพ่อตา
ทำให้มีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้
คนก่อนนะคะสี่ศพก่อนในเบื้องต้น
แล้วล่าสุดเนี่ยก็มีการพบว่ามีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกสองศพด้วยกัน นะคะ
คนร้ายเนี่ยถ้าดูจากกล้องวงจรปิดนะคะตำรวจบอกว่ามีไม่ต่ำกว่าสามคน
ใช้อาวุธสงครามยิงถล่มบ้านนายธรรมรงค์นินนิยมหรือเขาเรียกกันว่าผู้ใหญ่รงค์
ก็เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านอยู่ในสวนปาล์มน้ำมัน
ที่อำเภอคีรีรัฐนิคมจังหวัดสุราษฎร์ธานี
เหตุการณ์นี้ทำให้มีคนเสียชีวิตสี่ศพเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ
ศพแรกเป็นภรรยาผู้ใหญ่รงค์ศพที่สองคือตัวผู้ใหญ่รงค์
และศพที่สามคือผู้ใหญ่เกราะอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสามนะคะ
ศพที่สี่ เป็นฝั่งผู้ก่อเหตุค่ะนายธรรมรัฐวิเชียนเสียชีวิตอยู่ตรงข้างบันได
นายธรรมรัฐเนี่ยเป็นพี่ชายของดาบตำรวจอรรถพรนะคะผู้ก่อเหตุนะคะ
ดูจากกล้องวงจรปิดเนี่ยหนึ่งในผู้ก่อเหตุคือดาบตำรวจอัธพร วิเชียนนะคะ
ซึ่งเป็นลูกเขยของผู้ใหญ่รงค์
พอก่อเหตุเสร็จแล้วเนี่ยก็ขับรถเก๋งสีบอลเทาหลบหนีไป
ตำรวจบอกว่าน่าจะมาจากการที่ดาบอัธพรไม่พอใจ
พ่อตาพยายามให้นางสาวพนิดาลูกสาวคนเดียวของของเขา
เนี่ยหย่าร้างกับดาบอัธพรแล้วมีการคุยกันแต่ไม่ลงตัว
ก็เลยลงมือก่อเหตุขึ้นนะคะ
เมื่อวานนี้มีการไปพบศพนายอัธพลวิเชียนหรือว่าในบาสค่ะ
ซึ่งเป็นลูกชายของดาบตำรวจอัธพรในรถเก๋งค่ะ
แล้วรถเก๋งคันนี้ก็จอดที่วัดไกรสอนนะคะสภาพศพเนี่ยมีแผลถูกยิงขมับขวา
คลุมด้วยผ้าขาวม้าที่เบาะข้างคนขับตัวรถไม่พบร่องรอยกระสุนนะคะ
รถคันนี้ตรงกับรถต้องสงสัยที่ดาบ อัธพรเนี่ย ใช้เป็นภาษณะก่อเหตุ
ซึ่งตำรวจก็คาดว่าน่าจะเสียชีวิตจากที่อื่นแล้วก็เอามาทิ้งไว้ที่นี่ค่ะ
แล้ววัดนี้ก็เป็นที่ตั้งศพพี่ชายของเขาด้วยนะคะ
ช่วงสามทุ่มมีคนบอกมีคนบอกว่าเห็นผู้ชายคนนึงบอกกับญาติในงาน
บอกฝากจัดงานศพให้หลานด้วยหลานอยู่ในรถ
ซึ่งก็คาดกันว่าผู้ชายคนที่คุยกับญาติเนี่ยน่าจะเป็นดาบอัธพรนะคะ
ตอนนี้คุณผู้ชมคะสารอนุมัติหมายจับดาบตำรวจอธพรกับนายมานพว่างงานอายุห้าสิบเจ็ดปี
ผู้ก่อเหตุแล้วนะคะในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตร่ตรองไว้ก่อน
และต้นสังกัดก็มีคำสั่งให้ดาบตำรวจอรรถพรออกจากราชการไว้ก่อน
ชุดปฏิบัติการพิเศษตอนนี้เนี่ยกว่าร้อยนายนะคะกำลังระดมกำลังกันไล่ล่าอยู่ค่ะ
และช่วงเช้าที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับพบศพนางสาวพนิดาภรรยาของดาบตำรวจอธพรนะครับ
รีสอร์ทแห่งหนึ่งคุณผู้ชมที่อำเภอคีรีรัฐนิคม
ตำรวจกับแพทย์นะครับเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุสภาพถูกยิงเข้าปากฮะนะครับ
จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบว่าดาบตำรวจอัธพรนะครับ
เป็นคนมาเปิดห้องตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาวันที่ เจ็ด เมษายน
มาเปิดอีกห้องนะและทั้งคู่ก็ออกไปแล้วไม่กลับมาอีกเลย
คุณผู้ชมครับนี่คือรถตอนที่เข้ามาครับ
รีสอร์ทเอกใจนะครับเอ๊ะครบกำหนดคืนห้องแล้ว
ก็ไปดูนะครับไปดูที่ห้องพบศพครับ
สันนิษฐานว่านางสาวพนิดาเนี่ยถูกดาบตำรวจอัตภพรยิง
โดยใช้หมอนปิดนะฮะไม่ให้เสียงมันดัง
ตั้งแต่วันที่เจ็ดหลังก่อเหตุนะครับแล้วก็ตามพี่ชายมา
จากนั้นก็พากันไปก่อเหตุที่บ้านผู้ใหญ่รงค์ครับ
นางสาวพนิดานะครับญาติของนางสาวพนิดาเนี่ย
บอกว่า แค่รู้ว่าครอบครัวถูกยิงสี่ศพก็แย่ที่สุดแล้วนะครับ

ได้ครับ มายิงเมีย จริง เราก็ไม่รู้นะครับว่ามัน

แล้วก็เรียกนางสาวพนิดานะครับให้กลับบ้าน
นางสาววิไลวันลูกพี่ลูกน้องเล่าบอกว่าหลังเกิดเหตุนะครับ

ก็ได้แต่ภาวนาให้รอดชีวิตกลับมา
ขอให้ปลอดภัยไม่คิดว่าจะมาเกิดเรื่องแบบนี้
ส่วนปมปัญหาเนี่ยเธอบอกเธอก็ไม่รู้ไม่ทราบหรอกนะครับ
รู้เพียงว่าทั้งคู่คบหากัน
แต่ผู้ใหญ่รงค์เนี่ยไม่ให้ครบนะฮะ

ภาวนาว่า อยากให้เขามีชีวิตอยู่กลับไป
คาดคิดว่าแกโดนทำร้ายเสียชีวิต
ล่าสุดครับตำรวจจับนายมานพว่างงานหนึ่ง
ในผู้ต้องหานะครับที่ถูกออกหมายจับได้แล้วนะครับ
ในพื้นที่รอยต่ออำเภอทับปุดพังงา

คนที่ร่วมก่อเหตุกับดาบตำรวจอัธพรนะครับ
เพราะว่านายธรรมรัฐพี่ชายของดาบตำรวจอัธพรเนี่ยนะครับชวนไปชวนไปด้วยกัน
หลังจากเคยเจอกับนายธรรมรัฐนะครับตอนอยู่ในเรือนจำ
ขณะเกิดเหตุในบาสลูกชายของดาบตำรวจอัตภพรเป็นคนขับรถนะครับ
หลังก่อเหตุเสร็จแล้วก็มาส่งเขาที่บ้านเช่า กลัวว่าจะโดนไง
กลัวว่าจะโดนดาบตำรวจอัธพรทำร้ายก็รีบหนีลงจากรถนะครับ
ถูกตำรวจจับกลุ่มตัวได้ในที่สุดครับ